กระทรวงพาณิชย์มีการขอความร่วมมือผู้ประกอบการนะครับให้ลดราคาสินค้ามากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น รายการ
เป็นการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนยาวไปถึงสิ้นปีเลยครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
วันนี้เป็นประธานในการประชุมร่วมกันกับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับนะครับโดยกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมมือกันกับผู้ประกอบการทั้งหมดเนี่ยสองร้อยยี่สิบแปด ราย
ลดราคาสินค้าสามกลุ่มด้วยกันครับได้แก่อาหารและเครื่องดื่มของใช้จำเป็นก็มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า
ของแต่งบ้านรวมไปถึงกลุ่มปัจจัยการเกษตรเช่นปุ๋ยแล้วก็เคมีเกษตรต่างๆรวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก รายการ
ลดสูงสุดโอ้โหถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานและหนึ่งตุลาคม
ต่อเนื่องไปถึงสิ้นปีนี้ สามสิบเอ็ด ตุลา สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะก็ต้องการจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนใช้นโยบายแบบควิกวินเลยครับนะ
คาดว่านโยบายนี้จะลดเรื่องของค่าครองชีพให้กับประชาชนได้ถึง สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาทครับ
แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วงสิ้นปีก่อนถึงปีใหม่
นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งแต่พยายามจะตรึงให้ได้มากที่สุดแล้วก็นานที่สุดด้วย
ภายใต้เงื่อนไขความเป็นจริงเรื่องของต้นทุนสร้างความสมดุลให้กับทุกภาคส่วนแล้วก็ได้ประโยชน์ร่วมกันอย่างเป็นธรรมแบบวินวิน
ทั้งผู้บริโภคเกษตรกรผู้ประกอบการไม่ว่าจะรายเล็กหรือว่ารายใหญ่นะครับ